ช่วงเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยเป็นช่วงที่อากาศร้อนแบบสุดเลยนะคะคุณผู้ชม
และของปีที่แล้วนะสถิติการใช้ไฟฟ้าในเดือนพฤษภาคมถือว่าสูงที่สุดเลยค่ะ
ดังนั้นทางการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยนะคะ เตรียมวางแผนรับมืออย่างไรกับหน้าร้อนปีนี้ไปติดตามกันเลยค่ะ
สถิติการใช้ไฟฟ้าในพื้นที่การให้บริการของการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.ในปีที่ผ่านมา
พบว่าการใช้พลังงานไฟฟ้าสูงสุดอยู่ที่เดือนพฤษภาคมที่ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เมกะวัตต์
ปีนี้คาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดสาม ถึงร้อยละ สามจุดห้า หรือกว่า เก้าพัน เมกะวัตต์
จากการจัดกิจกรรมช่วงสงกรานต์และการเกิดใหม่ของหมู่บ้านจัดสรร
แต่กฟนยืนยันว่าสามารถจำหน่ายไฟฟ้าได้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน
เนื่องจากหม้อแปลงไฟฟ้ามีกำลังส่งได้สูงสุดกว่า สองหมื่น เมกะวัตต์
พร้อมกับมาตรการต่างๆ ทั้งการตรวจวัดปริมาณการใช้ในสายไฟฟ้าให้เพียงพอ
ตรวจสอบจุดต่อและเสริมความแข็งแรงของเสาไฟฟ้า
ก็เป็นที่ทราบดีเนื่องจากบางทีในช่วงช่วงฤดูร้อนเนี่ย
อาจจะเกิดพายุลมแรงนะครับ
เคยเราจะเห็นว่าบางครั้งเองเนี่ยในร่องลมเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเสาไฟฟ้าล้มในช่วงตรงนี้นะครับ
เราได้มีการเสริมความแข็งแรงของเสาไฟฟ้านะครับ
โดยที่เลือกนะครับเลือกจุดเสี่ยงในบริเวณที่มีร่องลมมรสุมพัดผ่านนะครับ
เทคโนโลยีสารสนเทศจัดการงานแก้ไขปัญหาไฟฟ้าขัดข้อง
จะมีการแจ้งเหตุไปยังเขตที่รับผิดชอบโดยตรงผ่านระบบ
ช่วยให้การแก้ไขปัญหาไฟฟ้าขัดข้องทำได้รวดเร็ว สะดวก
และตรวจสอบความคืบหน้าในการแก้ไขได้อย่างทันท่วงที
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน